คุณผู้ชมครับเราเข้าใจดีว่าตอนนี้ทุกคนเครียดนะ

หาเงินไม่พอทำงานไม่ได้
บางคนตอนนี้ต้องเวิร์คฟอร์มโฮมไปแล้วด้วยซ้ำไปนะฮะ

ไปดูภาพครับ กันนะครับรณรงค์นะครับในเรื่องของ การป้องกันนะครับโรคโควิด สิบเก้า หรือว่านะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าบ้านเรานะครับจะบ่มีโรคตรงนี้
อยากจะฝากให้พี่น้องทุกคนนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับ หรือว่าคนที่มาซื้อกับข้าวกับปลาในตลาดเรานะครับได้ได้ช่วยกันนะครับรณรงค์นะครับป้องกันเนาะ นี่
มาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เลยไอรอนแมนนะออกโรงมาเลยครับ
ออกมาประชาสัมพันธ์นะให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนนะ
จริงแล้วฉายาคือหมอเบิร์ตนะครับหมอเบิร์ตชื่ออัครพลวงราชนะฮะ
เป็นนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการโรงพยาบาลแม่มรมาศ
นี่สวมชุดเป็นซูเปอร์ฮีโร่แบบนี้หลายคนชื่นชอบเด็กก็ชอบ
แต่ชุดเขามีความพิเศษคือเขาประดับด้วยหน้ากากอนามัย
เอาไว้ในซองพลาสติกแปะเอาไว้ใครจะเอาก็หยิบไปเลย
ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าเด็กเล็กเด็กน้อยนะฮะเขาเดินไปตลาดเช้าที่อำเภอแม่น้ำ
เมื่อเช้านี้นะก็สร้างรอยยิ้มให้กับชาวบ้าน
ข้างกันก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยพูดผ่านทางลำโพงนะฮะ
เรื่องของการรณรงค์สวมใส่หน้ากากอนามัยที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้
ทุกคนต้องใส่หน้ากากเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ
นะครับนะฮะแล้วก็ไปแจกกันประชาสัมพันธ์กันไปให้ชาวบ้านตื่นตัวนะฮะป้องกันการแพร่ระบาด
เนื่องจากว่าพื้นที่อำเภอแม่ระมาดนะฮะมีอาณาเขตติดต่อกับชายแดนของประเทศเมียนมานะฮะ
โดยมีแม่น้ำเมยกั้นพรมแดนกันอยู่
ประชากรประชาชนหลากหลายกลุ่มชาติภัณฑ์ที่อยู่ร่วมกันเนี่ยนะฮะ
ทุกคนก็ถือว่าเสี่ยงพอกัน
ป้องกันไว้ดีกว่านะฮะเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยนะครับ อืม ก็ต้องเน้นย้ำต้องเตือนกันนะคะคุณ